สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดค่ะสดมาก ใหม่ ให้เยอะครับ
เอาล่ะโอ้โหจะบอกว่าวันนี้วันศุกร์ เป็นวันศุกร์เที่ยวรถติดมากจริงๆ
ตั้งแต่ช่วงสายสายช่วงเช้าแล้ว ทำไม ใช่เหมือนสุนัขเดือนสิบสองฮะ
ติดศาสตร์นะ ว้าย ติดศาสตร์ วันนี้ติดจริงๆค่ะนี่พี่มดส่งเข้ามาอยู่
บอกว่าวันนี้เนี่ยยี่สิบนาทีเขาอยู่ตรงนี้ไม่ขยับเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่มดจะตามมาวันนี้ก็รายงานสถานการณ์เรื่องต่าง
สำหรับในประเทศไทยในวันนี้กันไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครดูข่าวก่อนหน้าเรา
นี่คือที่กระบี่ มีแบบว่าเผาที่เรือนจำกระบี่อะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไล่เลี่ยงแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
ยอดผู้ติดเชื้อ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตสี่สิบเอ็ดราย

แล้วใส่แมสอยู่คนเดียวอีกแล้วลืมค่ะ
เป็นสี่สิบเอ็ดรายด้วยกันนะคะก็

วันนี้เนี่ยคือค่อนข้างแพร่กระจายไป หลายสิบประเทศทั่วโลก

คุณหมอหลายท่านก็ออกมาเตือนนะคะหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ธีระวรัฐนารัฐ
ท่านก็เป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของท่าน
บอกว่าตอนนี้ทางอังกฤษเองเขาเผชิญกับวิกฤตเรียกว่าการระบาดหนัก

มีการวิเคราะห์กันว่ามันเป็นวงจรวิกฤตจริง
เหมือนกับการระบาดเมื่อปีที่แล้ว
ก็เป็นผลมาจากวาธกรรมเหมือนกันที่บอกว่า
ครับ แค่หวัด ธรรมดาก็คือมันก็แค่หวัด ธรรมดา
ก็เลยกลายเป็นว่าพอมันมีคำนี้ขึ้นมา
ช่วงนี้อย่างในไทยเองก็เหมือนกันค่ะ
เรามีการแพร่สะพัดของคำเดิมกลับมา

เพราะคิดว่าเจ้าโควิดมันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดา

หลายคนไม่วิตก ไม่วิตกกังวล

แล้วก็อาจจะลืมการป้องกันตัวไป

คุณหมอบอกเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการประทุ
รุนแรงแบบไม่ทันตั้งตัว
อยู่ห่างจากคนอื่นแล้วก็ไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้น

หากพบคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ
เราเองนั่นแหละก็ควรจะออกมาจากบริเวณตรงนั้นนะคะ
อย่าไปเที่ยวแบบตลอดท่องเที่ยว

ปลายปีเนอะมันมีงานปาร์ตี้มันมีงานสังสรรค์มีคริสต์มัสมีปีใหม่อะไร
อย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องเลี่ยงเรื่องนี้นิดนึงถ้าจะมีการเฉลิม
ฉลองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นบุคคลในครอบครัวแล้วกันช่วงนี้อาจจะต้องป้องกัน
ถึงจะเป็นบุคคลในครอบครัวบ้านพี่เช้าเขาตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานนะ ใช่ไหมตอนนี้
ต้องตรวจเนอะ ตอนนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้พี่คือเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมาตรงไหน
ถูกต้องเพื่อความสบายใจเนอะ เมื่อเมื่อกี่วันเองที่พี่เมย์รายงานเนาะ
ยังต่ำกว่าสามพันวันนี้ขึ้นมาสามพันกว่าแล้ว ใช่มีอยู่วันหนึ่งอะที่ลงไปประมาณ สองพันแปด
ปลายๆค่ะแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น สามพัน แล้วตอนนี้ก็ สามพัน กว่าในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตก็ขยับขึ้น
ขึ้นด้วย ใช่ถูกต้องเพราะเราจะเห็นจากตัวเลขของคนที่ป่วยหนักในประเทศไทยเอง ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
หลักแบบเป็นแบบ เป็นพันเหมือนกันน่ะ ที่แบบว่า ป่วยแบบป่วยหนักอะไร อย่างเงี้ยนะ คะ คุณหมออีกท่านหนึ่งนายแพทย์ยงค่ะ ท่าน ก็บอกเหมือนกันมีการโพสต์ผ่าน Facebook เหมือนกันระบุบอกว่า เห็นชัดเจนมากว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมีการระบาดแล้วก็ติดต่อกันง่ายกว่าทุกสายพันธุ์ในอดีตที่ผ่านมาหลักหมื่นอืมอ่าฮะค่ะ อืม จำได้จ้ะ อ่าค่ะ หมอยงว่าไงครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้านะคะที่แพร่กระจายได้ง่ายแล้วก็พบเป็นสายพันธุ์หลักในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งโอมิครอนเองเนี่ยแพร่กระจายได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าเห็นได้จากการกระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็คงจะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดลต้าในที่สุด อือฮึ
คุณหมอเขาก็ชัดเจนมากจริงๆเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ขนาดเราบอกว่า โอมิครอนเนี่ยแพร่กระจายเร็ว เร็วมากกว่าเดลต้า เดลต้ายัง แบบ ครองแบบ ทุก พื้นที่ แทบจะเป็น แบบทุกพื้นที่ในโลกกันเลยทีเดียวอะค่ะ ดังนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องเตรียมรับมือกับสายพันธุ์นี้นะคะด้วยวิธีการที่เคร่งครัดพูดเหมือนกันเป๊ะบอกเลยว่า ครับ อืม ได้ ได้พี่อือ ฮึ อ่า ใช่ ถูก
โอเคคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยที่สำคัญอย่าลืมไปฉีดวัคซีนกระตุ้น ปีที่แล้วบ้านเราก็เป็นแบบนี้นะทรงนี้เลยก็คือก่อนที่มีการ
ฉลิมฉลองเดือนสิบเอ็ดสิ้นปีแล้วก็มาช่วงมกราก็เริ่มมา พอมกราเสร็จแล้วก็เริ่มกระจายไปเรื่อยๆไปจนถึง ใช่

แล้วก็ล้างมือเจลล้างมือบ่อยนะครับ
อังกฤษเองจริงต้องบอกว่า
ในสองวันที่ผ่านมาค่ะยอดตัวเลขพุ่งสูงเป็นประวัติการ

ใช่สองวันติดกันนี่คือในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ในสองวันที่ผ่านมานี่คือสูงที่สุดตั้งแต่อังกฤษเขามีมา
แล้วก็ในขณะที่ฝรั่งเศสเองเขาก็มีมาตรการออกมาแล้วว่า
เอาล่ะไม่ให้คนที่แบบว่ามาจากอังกฤษเข้าประเทศ
ยกเว้นคนที่เป็นแบบว่าสัญชาติฝรั่งเศสจริงที่จะต้องกลับเข้าประเทศ
ก็คือกลับเข้าไปแม้ว่าคุณจะฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีน
ต้องมีการตรวจทั้งหมดแล้วก็กักตัวด้วย
แล้วก็ทีมฟุตบอลที่อังกฤษก็สัปดาห์นี้เรียบร้อยครับ
เหลือแค่ประมาณคู่เดียวที่จะเตะกัน
นะครับเพราะฉะนั้นติดไปประมาณสิบทีมได้
ยกเลิกไปเลยก็คือเลื่อนไปก่อนเลย เลื่อนไปก่อนเลย
จะมีแค่สองทีมระบาดหนักมาก

ตอนนี้ก็เริ่มปิดประเทศกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอกลับไปที่เรือนจำที่กระบี่กับคุณพัชรวรินค่ะ
ครับผม เชิญค่ะ เดี๋ยวเราลองสอบถามเหตุการณ์ล่าสุดดูค่ะ

สำหรับการสถานการณ์ที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำจังหวัดกระบี่นะคะ

เมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ

ได้เผาเรือนนอนเก่านะคะ

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะ
ด้านหลังของกำแพงเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีควันพวยพุ่งขึ้นมานะคะ
ซึ่งในจุดที่มีจุดวางเพลิงเนี่ยค่ะ

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลของจังหวัดกระบี่นะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยนะคะ
ก็นำรถดับเพลิงมาประมาณ สี่ถึงห้า คันนะคะ
เพื่อที่จะเร่งดับไฟด้านในค่ะ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่นะคะ
หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นอคฟนะคะ

จะปีนรั้วหลบหนีขณะเดียวกันเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมาดิฉันได้ยินเสียงปืนรัวเลยนะคะ
นับไม่ได้ว่ากี่นัดแต่น่าจะมากกว่าห้าสิบนัดแน่นอนค่ะ ที่ยิงขึ้นมานะคะ
ซึ่งมีการยิงสกัดหากว่า นักโทษเนี่ยจะปีนรั้วออกมานะคะ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะชุนละมุนวุ่นวายนะคะ
โดยรอบนะคะก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะกรูกันออกมาอยู่ด้านหน้าบริเวณ
ด้านหน้าเรือนจำบนถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะตอนแรกนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุที่ฉันยืนอยู่ด้านหน้าเรือนจำริมรั้วเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ของทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะที่สวมชุด พี พี อี
วิ่งกลูกันออกมาแล้วต่างร้องตะโกนว่าเผาเรือนนอนแล้วเผาเรือนนอนแล้ว
เท่านั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่กรูกันเข้าไปด้านใน
เสียงปืนก็ดังรัวแล้วก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นจนถึงขณะนี้
สถานการณ์ถ้าวัดเป็นระดับห้าก็น่าจะเป็นระดับสามแล้วอะนะคะ
มีเพียงควันพวยพุ่งออกมาเป็นระยะจากว่าตอนแรกเนี่ยมีแสงไฟ
ถนนนะคะที่อยู่ด้านค่ะ อ่านะฮะตอนนี้คือสถานการณ์เนี่ยอยู่ในระดับประมาณระดับสามครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้มีข่าวว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ก็ตอนนี้เนี่ยเขา เสนอเขาอยากได้ข้อเสนออะไรต่อครับตอนนี้ฮะคุณพัชรวรินทร์ครับ ใช่ค่ะ
มุฟตัวออกมารักษาตัวด้านนอกเพราะว่ากลัวเชื้อโรคกระจาย
แต่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็มีการเคลื่อนย้ายนะคะนักโทษชายสี่สิบคนไปที่
เรือนจำจังหวัดภูเก็ตแล้วก็โรงพยาบาลกระบี่แล้วก็โรงพยาบาลสนามโกเมน
ฮะ เหมือนจะควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่ว่าเมื่อสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา
ก็กลับเผาเรือนนอนที่ใช้เป็นห้องสมุดณปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับผม
เห็นยังได้ยินเสียงแบบเหมือนเป็นเสียงปืนหรือว่าเสียงอะไรอยู่ในขณะนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะดิฉันคาดเดาว่าน่าจะเป็นการยิงสกัดนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงกระสุนปืนชนิดไหนอย่างไร เพราะว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นเรามองเห็นแค่เพียงควันพวยพุ่งขึ้นมา
อืม ตอนนี้ไฟเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์เรื่องของไฟที่มีเพลิงขึ้นมาค่ะ มี
มีควันไฟสลับกับเปลวไฟเป็นระยะระยะ แต่เมื่อสิบนาทีหลังจากที่ไหม้เนี่ยค่ะ
ควันไฟแล้วก็เปลวไฟโอ้โหน่ากลัวมากมากเลยค่ะที่ฉันยืนอยู่ริมถนนเนี่ย
ไอร้อนยังมากระทบอยู่เลย ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีผู้บาดเจ็บ อืม
หรือว่ามีใครติดอยู่ข้างในอย่างไรหรือไม่เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุมีการทยอย
ปกติที่ นี่จะมี ซึ่ง ตอนนี้นะคะทาง อธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านผู้บัญชาการ
ท่านก็เข้าไปตั้งแต่วินาทีแรกแล้วนะคะเพื่อไปควบคุมสถานการณ์ด้าน
ในค่ะ อ่าฮะก็มีผู้ใหญ่ระดับสูงเข้าไปเจรจา
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผลใช่ไหมครับคุณพัชรวินครับ

ดิฉันได้แต่เฝ้ามองสถานการณ์ด้านนอกนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เพราะว่าตอนนี้รถทางแอมบูแลนซ์รถกู้ภัย
แล้วก็รถจากเจ้าที่ต่างๆปิดล้อมทั้งสองด้านเลยค่ะ
เพื่อที่ว่าหากมีคนเจ็บก็จะได้ลำเลียงออกมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ
เรือนจำกระบี่นี่มีนักโทษอยู่ประมาณสักกี่คนนะคะ
สำหรับนักโทษนะคะรวมทั้งผู้ต้องขังและนักโทษชายหญิงหกร้อยค่ะ
ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน
แต่ว่าเมื่อเช้านี้เป็นนักโทษหญิงเป็นสถานะสีขาว
เนี่ยได้เคลื่อนย้ายไปยังเรือนจำชั่วคราวกระบี่น้อย
ประมาณสองร้อยสี่สิบหกคนค่ะ
ส่วนนักโทษชายเนี่ยไปที่เรือนจำภูเก็ต
ประมาณถึงพันคนแต่ว่าได้เกิดสถานการณ์ไฟไหม้นี้ขึ้นมาก่อนนะคะ
ครับผมและคาดว่าสถานการณ์น่าจะลดลงระดับสองหรือว่าน่าจะเพิ่มขึ้น
เป็นระดับสี่ครับคุณมาชวีฮะณณเวลานี้ตอนนี้เลยครับ
จากที่สังเกตดูควันนะคะควันเบาบางลงมีเปลวไฟเป็นระยะ
แต่มีรถดับเพลิงมาเพิ่มขึ้น แล้วก็เร่งเอาน้ำเนี่ย
เข้าไปฉีดพ่นด้านในดิฉันคาดว่าน่าจะดับได้อีกไม่นานค่ะ
โอเค สังเกตจากควันอะนะคะแต่ว่าเราต้องต้องดูความปลอดภัยโดยรอบ
เรือนจำว่าจะมีใครหนีออกมาหรือเปล่าแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ปิดล้อมอย่างแน่นหนาแล้วก็ระดมกำลังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮะคุณพัชรินครับ
ยังไม่รู้ ยังค่ะยังไม่มีใครถูกลำเลียงออกมา
มีรถพยาบาลและรถกู้ภัย สี่คันค่ะตอนนี้ที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าของเรือนจำค่ะ
ครับผม อือฮึ ได้ค่ะเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์กันไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะ ล่าสุด จริงต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้
ก็คือถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วที่บุรีรัมย์มีเหตุการณ์นี้ประมาณสักวันที่ สามสิบ มีนาคม
มีแบบนี้เหมือนกันเลยที่เป็นนักโทษอะค่ะก่อจราจนแล้วก็มีการเผา ข้างในก็คือชุลมุนวุ่นวายเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเคสลักษณะเดียวกันหรือเปล่าอันนั้นมีการแบบหนีด้วย
ข่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วถูกต้องไหมฮะว่าเกี่ยวกับการติดโควิด ถูกต้อง
ว่ามีนักโทษเนี่ยติดโควิดเยอะเหลือเกินคราวนี้คือทุกคนก็รู้สึกว่าความปลอดภัยไม่มี
เขาอยากจะย้ายหรืออยากจะไปอะไรอย่างงี้ใช่แต่วันนี้คือเหตุมันเกิดบานปลายขึ้นมาแล้ว
ถ้าสมมุติเราติดตามเนี่ยข่าวเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มีนักโทษติดเนี่ยอาการหนักเนี่ยประมาณสิบกว่าคนอยากให้ย้ายออกไปนะครับผมแล้วก็
ตอนนี้เนี่ยมันถ้าไม่ย้ายไปแล้วก็มันมีผลกระทบคือทำให้ติดนักโทษ
ใช่ครับประมาณสักสามสี่ร้อยอะถูกต้องนะฮะ ถูกต้อง ยอดในเรือนจำก็ยังมีอยู่
เขาก็เลยนักโทษทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความปลอดภัยไม่มี
อ่าฮะ นะฮะอ้าวเดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมากันฮะ

อ้าว กลับมาอยู่ต่อนะครับ
กลับมาล่าสุดสถานการณ์ที่เมื่อกี้มีการรายงานกันเขาว่ายังไงบ้างนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้มีการตัดไฟค่ะภายในเรือนจำแล้ว
เพราะว่านี่เป็นเวลากลางคืนแล้วเนาะเขาก็มีการตัดไฟเพื่อที่จะแบบควบคุมสถานการณ์ข้างในค่ะ
ส่วนไฟตอนนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณพัชรวรินบอกไปว่า
ตอนนี้ก็คือแบบยังมีไฟอยู่บ้างสลับกับควันไฟที่มันเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยหลายคนจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นี้เมย์อาจจะได้อธิบายไปบ้างแล้ว
ซึ่งความจริงเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่เช้านะฮะเกิดตั้งแต่เช้าจริงๆว่า มีคนทั้งหมด
อย่างที่เมื่อกี้เขารายงานว่า สองพัน คน ซึ่ง สองพัน คนเนี่ยมันเกิดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ปรากฏว่า คนที่ติดโควิดไม่ได้ถูกนำตัวเนี่ยเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะออกไป ไปไปรับการรักษา
แล้วก็เกิดการระบาดของเชื้อโควิดภายในเรือนจำเนี่ยค่อนข้างใช้คำว่าอย่างรุนแรงเม นะครับ
ซึ่งผู้ติดเชื้อแล้วตอนนี้หลากหลายร้อยคนนะฮะ หลากหลายร้อยคน
ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการทำลายข่าวของนะฮะเครื่องใช้ภายในโรงฝึกอาชีพ
เรือนจำกระบี่เนี่ยเขาต้องประสานขอกำลังตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ทหารเนี่ย
เข้ามาช่วยป้องกันโดยบริเวณรอบตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
สลายการชุมนุมไปแล้วด้วยนะครับซึ่งวันนี้เอาจริงก็มีการใช้กระสุนยางด้วยแหละณตอนนี้

แต่นั่นคือจุดสาเหตุว่าบางคนบอกสาเหตุจริงวันนี้ความจริงแล้ว
ทางไทยรัฐของเราเนี่ยค่อนข้างจะติดตามมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ถ้าคุณได้ดูกันแต่ เหตุการณ์เนี่ยอ่าฮะ
เริ่มมาแรงขึ้นแรงขึ้นในช่วงประมาณสักก่อนเข้าข่าวใส่ไข่นี่แหละ
สักห้าโมงยี่สิบอะค่ะโดยประมาณ
ความจริงแล้วตั้งแต่เช้ามีเหตุการณ์มาโดยตลอด
ซึ่งตำรวจเองเจ้าหน้าที่เอง
ก็มีการเตรียมที่จะใช้กระสุนยางใช้แก๊สน้ำตา
ในการใช้คำว่าสลายการชุมนุมครั้งนี้นะฮะ ถูกต้อง
แต่สาเหตุทั้งหมดคือการแพร่ระบาดของโควิด
ซึ่งทุกคนก็ต้องการคุณภาพชีวิตใช่ไหมฮะ
หรือต้องการความปลอดภัยนั่นแหละนะตอนนี้
เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาในการดำเนินข่าวใส่ไข่
จนไปถึงไทยรัฐนิวโชว์เราจะมีวินโดอะเอาเลยลูกน้ำ

จะนำเสนอให้คุณดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ถ้ามีเหตุการณ์รุนแรงปุ๊บเราจะตัดภาพไปที่
กระบี่ ครับผม นะฮะ กระบี่ทันทีนะฮะ โอเคฮะ
วันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกันอีกหนึ่งข่าวคือพศสมปอง

ใช่ไหมฮะแล้วก็จะศึกวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมครับ
ซึ่งตอนแรกที่มีข่าวมาว่าน่าจะศึกสองมกราคม
วันนี้ศึกยี่สิบเก้าธันวาคมแต่เขาแปลกจากพศไพรวัน
พศไพวันเนี่ยก็คือศึกออกมาดูแลแม่แต่ปรากฏพศสมปองวันนี้มีหลายเรื่องเลย
กลับมาจะมีเจ้าของธุรกิจเอ้ย จะไปเป็น โฆษก ไปเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป อืมอ่า ฮะ การเมืองไหม อืม
แล้วก็ไปนักภาคฟุตบอลด้วยไปนักภาคฟุตบอล
คือวันนี้ถึงขนาดขั้นหัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาพูดเลยนะครับ
เรื่องของเรื่องเราขอไล่เรียงกันก่อนแล้วกันว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น
คือพระมหาสมปองตาลปุตโตเนี่ยต้องยอมรับนะตอนนี้เป็นพระ เป็นพระนัก ครับ

ก็วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่เช้าคือการ
มกาปราพระพยอมกรยาโน

เพราะตัวเองเนี่ยตัดสินใจลาศิกขาแล้ว

โดยกำหนดวันศึกวันต้องเลื่อนฮะ

ก็คิดว่าน่าจะโหนกระแสนั่นแหละฮะ นะ น่าจะชัวร์

พึ่งศึก พศเพิ่งศึก
พศคือเพิ่งศึกนะฮะยังไม่เป็นพศอย่างอื่นยังเป็นพศเพิ่งศึก
นะพศภัยวันเนี่ยเขาออกมาดูแลพ่อแม่แล้วก็มีข่าวว่าเหมือนกับพศภัยวันเขาค่อนข้างออกมาแบบ โจมตีเกี่ยวกับ สำนักพุทธ
อย่างค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเขาบอกสาเหตุการศึกจริงๆเนี่ยพศ สมปองเขาบอกไม่เกี่ยวข้องกับความไม่เป็นธรรมในวงการสงฆ์ วงการพระสงฆ์ฮะ
ใครจะขึ้นเป็นเจ้าอาวาสพระสร้อยทองไม่ได้สนใจอยู่แล้วความยุติธรรมในโลกนี้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
เราเข้าใจแต่เหตุผลหนึ่งที่อยากลาศิกขาคือรู้สึกอิ่มในพระธรรม รู้สึกอิ่มในพระพุทธศาสนาแต่ทั้งหมดทั้งมวล คำสอนพระพุทธศาสนายังอยู่ในสมองอยู่ในใจเสมอ อืม
และแน่นอนอยากกลับไปดูแลมารดาพร้อมกับคิดว่าถ้าลาศิกขาไปแล้วเนี่ยอาจจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้มากขึ้น
คนก็เลยถามอ้าวเพราะว่าท่านเองเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นท่านอยู่ถูกต้องไหมฮะเป็นพระอยู่ เคยแสดงจุดยืนทางการเมืองหรือมีคนสงสัยเกี่ยวกับการเมืองสนใจสนใจทางการเมืองหรือเปล่า ครับ
เขาบอกว่ามองว่าการเมืองอยู่รอบตัว แต่ไม่ได้อยากไปลงสส เพราะอยากเป็นโฆษกพรรคมากกว่าฮะ
ตอนนี้ได้คุยกับโยมโยมอะไรโยมวันอยู่บำรุงแล้วซึ่งยื่นข้อเสนอไปสามข้อหนึ่งใช้หนี้ให้สิบล้าน
สองมีขวัญถุงให้เพราะเราไม่มีเงินเลยสามมีเงินเดือนให้ทุกเดือนเราไม่ต้องแบ่งพักแบ่งพวก
ซึ่งเสนอสามข้อที่ยื่นไปเนี่ยยังรอขั้นตอนการพูดคุยโอ้ถ้าสิบล้านคงยากนะท่านนะนะครับ แต่พี่วันก็ support
แล้ว แต่พี่บอกว่าอยากอยู่ในวงการบันเทิงมันสวยกว่า ฉันชอบอยู่วงการบันเทิงฉันชอบอยู่กล้องอยู่กับแสงอยู่กับไฟนะซึ่งข้อเสนอทั้งสามข้อเนี่ยยัง
ขั้นตอนการพูดคุยกับผู้ใหญ่ของพัก

ก็มีเบอร์ของนายศิระเจนจาคะ

พี่ศิระนี่พี่หนุ่มชอบเรียกอย่างนี้พี่ศิระ

ศิระเจนจาคะอยู่พชปร

โดยที่ตั้งใจไว้คือไม่อยากพูด

และในที่สุดก็ลืมเอาแต่สนใจผลประโยชน์กับตัวเอง
แต่ก็อยากออกแล้วไม่ทิ้งอุดมการของตัวเอง

ขณะเดียวกันวันนี้สสวันนะ
สสหนุ่มสสวันเนี่ยนะครับ

เรื่องการดิวพระมหาสมปองจริงไหมเป็นเรื่องจริงฮะ

เพราะตนเป็นแฟนคลับของพระมหาสมปอง
และท่านก็เป็นเอฟซีของตนด้วย
เคยเจอกันเนี่ยสองถึงสามครั้ง
ก่อนได้ยินข่าวว่าท่านจะลาศิกขาเนี่ย
เมื่อได้ยินข่าวจึงไลน์ไปถามด้วยความเป็นห่วง
ซึ่งพระมหาสมปองก็ตอบว่าจะศึกจริง

เมื่อได้คุยกับพระมหาสมปองในเบื้องต้น

หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยคือนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว

นะครับแล้วก็นายประเสริฐจันทรลวงทอง

แต่ทั้งหมดคงต้องรอให้พระมหาสมปองศึกก่อนนะฮะ
จึงจะมาพบกับพูดคุยกับผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนที่ยื่นข้อเสนอสามข้อในการร่วมงานคือ

ตนไม่ทราบและไม่ขอพูดเรื่องนี้
ล่าสุดหัวหน้าพักเพื่อไทยครับ
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วเขาเป็นสสน่านเนี่ยนะ

โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถ
ย้ำว่าพักเพื่อไทยจะเปิดกว้าง
หากไม่มีข้อห้ามไม่มีลักษณะ

ฮะ ไม่ลองโทรหาพี่วันหน่อยสิคะ
ไม่อย่าโทรเลยมั้ยพี่เช้าโทรก่อน

ก็คุณหมอก็คุณหมอก็ติดงานอยู่

เดี๋ยวลองโทรหาหมอชนละนานดีกว่า
หัวหน้าพักเลยเป็นเรื่องเลย

ข้อไหน ข้อไหน สดๆเลยเนาะ สิบล้านประกาศอย่างนี้คงไม่ได้ พระมหาสมปองมีเป็นหนี้สิบล้านเหรอ

แล้วก็คือท่านที่ตามที่ท่านบอกท่านไม่มี

อ่าใช่ ธุรกิจของพศสมปองเยอะอยู่นะ ถูกมีธุรกิจของเขาไม่ได้น้อยนะ อะไรปองอะไรหลายอย่างอยู่
ภาคบอลนี่เหรอพี่ภาคบอลนี่หนูไม่ได้ยินนะเนี่ย มีภาคบอลนี่เหรอ
บอลด้วยเขาบอกเขาอยากเป็นนักภาคบอลแล้วเขาลิเวอร์พูลเขารักมาก
อย่าลืมเขาเป็นถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปพศสมปองเคยมีรายการของตัวเองเยอะมากนะ
ทีวี ไทยรัฐยังมีอยู่ใช่ไหม มีกับไทยรัฐด้วยไหมตอนเช้า
เคยทำกับคุณหนุ่มกัญชัยนะ ธรรมะ อ่าธรรมะดิลิเวอรี่อะไรอย่างงี้
นั่นตั้งแต่สมัยนู้นฉันเคยไปทำกับเขาด้วยแล้วฉันกลับบ้าน
แม่โทรจริง แม่โทรจริง ไม่เขาเป็นแบบว่า พูดเก่งอะไรอย่างงี้ อย่าพึ่งค่ะ
ในระหว่างนี้พี่พี่ลองโทรดูว่าติดหรือเปล่า คุณหมอสุน่าจะรับรับไหมแม่
ตื่นเต้น เดี๋ยวก่อนกำลังขอส่งไลน์ไปหาก่อน ขออนุญาตนิดนึง เรียบเรียบเคียงก่อนนะฮะ
มาที่ข่าวนี้กันบ้างฮะคุณผู้ชมครับ อึ้งทั้งถนนฮะเมื่อสองพี่ใหญ่เปิดศึกพิพาทขวานคู่ครับ
ชาวเน็ตแห่แซวหรือว่านายทองเหม็นเข้าสิงนะฮะ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อในโลกโซเชียลครับกับการแชร์คลิปชวนอึ้งฮะ
คลิปนี้ครับหลังพบพี่ใหญ่สองคันนะจอดต่อท้ายกันกลางถนนครับ
ก่อนที่คนขับรถพ่วงเนี่ยจะโดดลงมาพร้อมกับขวานคู่ใจฮะ
จนหลายคนคิดว่านายทองเหม็นจากเรื่องบางระจันมาออกรบซะเองนะครับ
ซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาอะไรกันจากไหนนะฮะ
แต่ก็สามารถดึงดูดความสนใจแล้วก็ของคนที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างมากนะครับ
และทำให้การจราจรนั้นติดขัดด้วยเช่นกันฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะยกมือสองข้างนะครับขวานมาแล้วฮะ
โอ้โห ในรถสิครับแองจี้ถามได้นะครับผมเอาไว้สับน้ำแข็งฮะ เดี๋ยว
นะครับมาแล้วเรียบร้อยนี่ถ้าหน้าดำนี่ใช่เลยขวัญฟ้าหน้าดำนะฮะ
ดูครับโอ้โหแล้วพี่ใหญ่สองคันไม่ยอมกันด้วยฮะ
อืม อือหือ นะครับผมน่าจะเป็น นาทางอ่า
น่าจะอยู่แถวๆกาญจนาภิเษกพี่ชาวว่าตรงนี้ทรงนี้นะฮะ
น่าจะเป็นแถวนั้นแถวพระรามสองนะฮะ
นะครับนี่มาแล้วฮะจังก้าอยู่หน้ารถเลยครับ
ยืนถืออย่างนี้เลย ยืนถืออย่างนี้เลยฮะ ได้ทองเม็ดเหรอคะ
นายทองเหม็นครับจากบางระจันนะมาแล้วแต่
โหถ้ามีซาวมานี่ใช่เลย โอ้โหนะครับผมก็ระมัดระวังด้วย
ใช้รถใช้ถนนก็ใจเย็นนะครับ
รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรถอันตภัณฑ์อยู่สอนอรถร่วมรถปอ

อันนี้น่าจะโดนไปที่สอนอเพราะต้องไปเคลียร์คดีกันอีกนะคะ

เอ้าไปเช็คราคาของผักสดกันบ้างดีกว่าค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย

ออกดีแล้วก็ผลผลิตจะงดงามนะคะ

ปีนี้คือดูแพงอะค่ะแม่ค้า
บ่นอุบเลยว่าเอ๊ะ ผักมันแพงนะคะอย่างนี้

โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมพี่มะเขือเทศ
แล้วเราไปเช็คที่ขอนแก่นมาค่ะ
คือเทศบาลขอนแก่นตลาดสดบางลำพูนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบราคาสินค้าทางการเกษตร
ก่อนถึงเทศกาลปีใหม่กันซะหน่อยค่ะ
ซึ่งพบว่าผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะมะเขือเทศชะอมแล้วก็พริก

โดยแม่ค้าผักสดเขาก็มีการเปิดเผยบอกว่า
ราคาน้ำมันที่แพงขึ้นด้วย
นี้นะ ทำให้ค่าขนส่งสินค้าเนี่ยสูงขึ้น ค่ะ รวมถึงหลังจากน้ำลดเนี่ยพื้นที่การ ค่าขนส่งนี้ อ่า ฮะ
เกษตรต่างหลายแห่งเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ขาดแคลนน้ำ ก็ส่งผลให้การผลิตแล้วก็การขนส่งผักอย่างมากนะคะ อืม

ชะอมพริกแล้วก็มะเขือเทศ

ถูกผักกาดแก้วแพงมาก

ชียังแพงอยู่ไหมผักชียังผักชีลงมาแล้วลงมา

เขาส่งมาเขาบอกเขาไปตกใจเขาไปซื้อชะอมจะมาทอดใส่ไข่

มาเท่านึงแล้วก็พริกจินดาแดงค่ะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งจากเดิมเนี่ยเจ็ดสิบบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ปรับขึ้นเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าหาซื้อมาขายให้กับลูกค้าก็ยากขึ้นในระยะนี้
เขาบอกอย่างที่บอกเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยพืชผักจะต้องราคาถูกหาซื้อง่าย
แต่ปีนี้ค่ะพื้นที่ทางการเกษตรโดนน้ำท่วมไป ก็เพิ่งจะลดลง
ทำให้การเพาะปลูกต่างกว่าจะมาปรับดินกว่าจะมาปรับอะไรกัน
กว่าจะเอาออกมาสู่ตลาดเนี่ยมันก็คือมีน้อย
ส่งผลกระทบต่อราคาพืชผักที่สูงขึ้นนะคะ
คาดว่าจะแพงจนถึงสิ้นปีค่ะ
แล้วก็หลังปีใหม่ราคาพืชผักจึงจะเข้าสู่ภาวะปกติ

อาจจะเป็นสาเหตุมาจากน้ำท่วมด้วยหรือเปล่า

เมื่อวานสิบบาทจากเดิมที่ซื้อสิบบาทก็ได้หนึ่งจานใช่ไหม
เมื่อวานคือแบบแทบไม่ได้อะไรเลยค่ะสิบบาท
สุกี้ไปกินสุกี้ไปกินอะไรตอนทุกวันนี้

จริงเหรอมดคือผักก็คือแบบว่าไม่ได้จะมีเยอะ

ใช่นี่ไม่รู้อะบอกอ้าวล่ะ
มะเขือเทศแพงพริกแพงชะอมแพง
จะมีการไปปลูกในค่ายหรือเปล่า เลี้ยงไก่ก่อนนี้ ปลูกในค่ายไงพี่เราก็พออะไรขึ้นมาแพงเราก็ปลูกก่อน
แล้วนะ แกงอนแล้วนะ แกงอน จริงๆนะ ไม่สัมภาษณ์แล้วนะ คราวนี้นายกงอนจริง คราว เอางอนแล้ว ท่านบอกว่าไม่สร้างสรรค์เลย มีนักข่าวไปถามเรื่อง ไก่ ไม่ ไม่ให้ สัมภาษณ์พูดอะไรละ จริงเหรอมด เออ
เรื่องไก่ไปวิพากษ์วิจารณ์แกคนนี้แกงอนจริง ให้แกพูดคำว่าไม่สร้างสรรค์
ไปถามเรื่องไก่ยังไงเป็นดราม่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ท่านตอบ สั้นๆไม่ สร้างสรรค์คำเดียวอืม แกไม่ พูดเลย ไม่ ตอบไม่สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ แล้วคนก็เอาไปเทียบว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องเลี้ยงไก่อะ ถามว่าเคยมีผู้นำอะ เคยไหม ไม่ happy อะอืม

เคยมีผู้นำไปแนะนำที่แอฟริกาใต้

คนในประเทศเลี้ยงไก่ เขาบอกว่าการที่แบบพื้นที่จะเลี้ยงไก่คือมันต้องที่นั่นคือพี่พี่ยากจนมากๆ ต้องเลี้ยงถูก คือเขาบอกว่าไก่ อืม
แต่ต้องเลี้ยงเนี่ยห้าตัวนะห้าตัวและต้องเลี้ยงไก่เนี่ยให้เป็นระบบ
ปรากฏว่าหลังจากที่นายกประยุทธ์พูดเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงไก่ปุ๊บชาวโซเชียล
ก็ทุกวันนี้โซเชียลน่ากลัวจริง ขุดจริง นะครับ ไปขุดมาไปขุดมา
เขาบอกจริงแล้วเนี่ยเมื่อปีคริสตศักราชโอ้โหคริสตศักราชเลยเนอ
เอาปีสองพันสิบหกแล้วกันย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะนะฮะ
บิลเกดเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นตอนนั้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก
ถูกต้องไหมครับถือเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยของสหรัฐ
เขาออกมาใช้ให้คำแนะนำกับสำหรับสถานการณ์ความยากจน
ความอดอยากที่เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลกเนี่ย
เขาให้คำแนะนำกับแอฟริกาใต้ ว่าหากเขามีรายได้ต่อวันเนี่ย ค่ะ
ตอนนั้นคือถ้าสมมุติคนเราเนี่ยมีรายได้ต่อวันอยู่ที่เจ็ดสิบบาท อืม
บาทนะน้องนะ สิ่งที่เขาจะต้องทำคือ เลี้ยงไก่
งงไหมแต่คุณจะต้องมีเจ็ดสิบบาทอะจะอธิบายให้ฟัง
บิวเกดเขาระบุอย่างนี้ข้อเสนอเขาอาจจะดูตลกตลกไหมตลก
แต่เขาเชื่อว่าหากผู้ที่อยู่ในสภาวะยากจนแล้วมีไก่ในการเลี้ยงดูตลอด
การวางแผนเพาะเลี้ยงไก่อย่างเป็นระบบไก่เหล่านี้จะสามารถช่วยชีวิตของเขาให้ดีขึ้นมาด้วย
เพราะอะไรไก่เลี้ยงง่ายใช้ต้นทุนต่ำ
บิวเก๋ก็บอกว่าลูกไก่เนี่ยสามารถกินทุกอย่างที่มันเจอที่อยู่บนพื้นเนี่ย
มันกินได้หมดเลยแต่มันจะดีหากมนุษย์เราเนี่ยให้อาหารมันนะฮะ
เพราะจะช่วยให้มันเติบโตได้รวดเร็วนอกจากนี้แม่ไก่เนี่ยต้องการโรงเรือนที่มันจะสามารถกกไข่ได้
และที่สำคัญเนี่ยไก่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนฉีดวัคซีนเพราะอะไร
ภาวะอดหยากต่อปีเนี่ยเมื่อห้าปีแล้วนะ มีคนเสียชีวิตจากคำว่าอดอยากเนี่ยสามล้านกว่าคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงไก่ มันก็จะได้กินไข่
มันก็อุดมไปด้วยโปรตีนนะแล้วก็สารอาหาร
จะสามารถตอบรับกับปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับปัญหาอาหารโลกได้
โอเคความอดหยากของประชาชนอย่างนี้
คุณแม่มดดำมีเบอร์หมอชนละนาดด้วย

ไม่มีค่ะ ไม่ได้
ติดต่อติดต่อเพื่อนไปที่เพื่อนทำงานอยู่ที่พัก เขาบอกว่าไหนคุณแม่มีเบอร์
คุณหมอชุลนานแล้วมีเบอร์นายกตู่ไหมครับ

พี่เพื่อนพี่ทำงานอยู่ที่พักเพื่อไทย
ไหมฝากฝากคุณพ่อคุณแม่ขออีกทีได้ไหม

ใช่ ห้าปีที่แล้ว แต่คนนี้คือเขาบอกว่าความแตกต่างกัน ห้าปีที่แล้ว ถูกต้อง
คือพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถจะช่วยเหลือประชาชนได้จริง
ก็ต้องอ่านแหละคุณแม่ ใช่ไหม ก็ต้องเขาก็ต้อง
ท่านก็ต้องมีหลายอย่างที่ต้องศึกษาแล้วก็เผื่อไปปรับยุคปรับเปลี่ยนกับประเทศไทย
นักข่าวก็จะต้องไปถามว่าอ้าวท่านค่ะทฤษฎีที่ท่านพูดมายังไง
แต่อันนี้ก็พูดว่าถามว่าผู้นำระดับโลกเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกณตอนนั้นน่ะ
เขาเคยแนะนำให้ประเทศที่ยากจนคือรายได้ต่อวันเนี่ยเจ็ดสิบบาทเลี้ยงไก่จริง
เออรายการเราก็น่าเลี้ยงสักห้าตัวนะแองจี้ปล่อยไว้เนี่ยเดินเนี่ยน่ารักดีนะพี่ว่าห้าตัว

เพราะว่าไก่เขาทานอาหารง่ายเราเศษข้องเศษข้าว

น่าสนใจในรายการสักห้าตัวนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรากลับมาต่อกับพิมพ์ริพาย

เอาละฮะกลับมากัน ครับผม
ความจริงแล้ววันนี้พิมพ์ริพาย

เพราะปกติพิมพ์ริพายนี่เราจะเห็นแบบว่าความมั่นใจเลย

มันจากกรณีเริ่มต้นคือหมอของขวัญก่อน

เขาออกมาเตือนพิมพ์ริพายแม่ค้าออนไลน์เนี่ย

เลอร์ก็คือสิ่งที่ฉีดหน้าเนี่ยนะฮะ

อาจจะมีความเสี่ยงเมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายของมนุษย

หลังจากถูกสาวเอาใบประกอบวิชาชีพ

ล่าสุดวันนี้อธิบดีนะฮะ

กษัตริย์นยระวิวงศ์เนี่ยนะฮะ

ต้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของสบส.
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อได้จริงก่อน
มีความผิดมาตรฐานเรื่องใดบ้าง
ส่วนกรณีอย่างแรกที่วันนี้

ที่มาสมัครเป็นแพทย์ประจำคลินิกนั้นน่ะ

ผู้ที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาล
จะต้องตรวจสอบบุคลากรก่อน
ที่มาปฏิบัติงานเนี่ยว่าเป็นไปถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
หรือเอาง่ายแหละจะต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นแพทย์พยาบาลจริงหรือเปล่า
หากไม่จริงแล้วรับมาทำงานมีความผิดนะฮะ

เมื่อถามถึงลูกค้าในการที่ไปรับบริการฉีดฟิลเลอร์

วันนี้นายแพทย์ทะเรศกล่าวเลยว่าต้องพิสูจน์และตรวจสอบก่อนว่าเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า

ผู้ให้บริการไม่มีใบอนุญาตจริงหรือเปล่า
ยาและเวชพันธุ์เป็นของจริงหรือเปล่า

หากได้รับบริการแล้วเกิดความเสียหาย
ผู้รับบริการมีสิทธิ์ฟ้องได้นะฮะ
แล้วก็ผู้ให้บริการไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพก็ผิดกฎหมายอีก
สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้

การฉีดสารเติมเต็มนะฮะ
คือเราจะเคยถามว่าเคยพบภาวะแทรกซ้อนไหม

ถ้าฉีดตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเข้าไปในกระแสเลือด
ปรากฏว่าถ้าสมมุติไม่ใช่หมอจริงเนี่ย

ถามว่าเคยไหม

แล้วอย่างเราควรจะศึกษาไหมอย่างฟิลเลอร์เนี่ย
ไม่หรอกอีกหน่อยมันก็ต้องฉีดใต้ตรงใต้ตาอะไรให้มันเหี่ยวย่น

หนูไม่รู้ ฟิฟิลเลอร์คือเติมนึกออกป่ะเราแก่ไปไต่ตรงไต่ตามันเหี่ยวมันเยอะก็เติมให้มัน แบ๊วอะ ให้มันเติมให้เต็ม อ๋อ แล้วโบท็อกอะ อ๋อ คือสารเติมเต็มอะ โบท็อกให้เรียว

กรณีที่เราเห็นเอาเติมฟิลเลอร์ไปบางทีกลายเป็นซิลิโคนมาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่า
ข่าวใส่ไข่ใหม่จะไม่ได้เหรอที่เราอ่านที่เขาฟ้องร้องกันเขาฟ้องร้องคือฉีดฟิลเลอร์เนี่ยขนาดใช้หมอจริงฉีดนะ
หมอหมอปกติเลย คลินิกแบบว่ายังตาบอดได้เลย
คือแล้วแต่ว่ามันไปโดนเส้นเลือดตรงไหน
แล้วคุณย้อนกลับไปดูข่าวใส่ไข่ใหม่สิ
ตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยว่าตาบอด
ปรากฏว่าถามว่าไอ้ที่ผ่านมาการฉีดฟิลเลอร์เนี่ย

มันเคยนะมันเคยไปอุดในเส้นเลือดสมองฮะ
ปรากฏว่าเมื่อไอ้ฟิลเลอร์เนี่ยไปอุดในเส้นเลือดสมองเนี่ย
เอามาพึกเอามาพาด

แต่ถ้าหากไปอุดตันเส้นเลือดบนใบหน้า

หรือตาบอดก็มีเขาพูดเลยฮะวันนี้
ดังนั้นเนี่ยคนที่ฉีดต้องเข้าใจโครงสร้างใบหน้า
เขาถึงว่าอะกัดฟันซิ

ยับได้ไหมอะไร อ๋อ เอออะ

ใช่ฉีดปุ๊บปากเบี้ยวไง
แต่ราคาเนี่ยที่คนไปฉีดกันเนี่ยราคานี้มันได้

แต่เราไม่รู้ ไงในที่เราเคยเห็นก็จะประมาณอย่างนี้ ใช่เพราะว่าถ้าหมอ

แต่ไม่ได้เน้นไม่รู้ว่าเขาพูดลำบาก
ไม่แต่หมอบางคนต้นทุนไม่เหมือนกัน

โบท็อกถ้าสมมุติเอาของอเมริกาก็เป็นหมื่น
วันนี้คุณมีเกาหลีเกรดหนึ่งเกาหลีเกรดสองอีกนะ

แล้วอย่างคุณหมอของขวัญนี่เป็นด้านไหนของแม่ specialist ด้านไหน ของขวัญเหรอ
หมอของขวัญจริงดูดไขมันเว้ย

ก็ทุกคนก็แบบว่าเขาก็เก่งเกี่ยวกับเรื่องฉีดน่งฉีดหน้า
เขาคือเอาง่ายหมอของขวัญเป็นเจ้าของคลินิก

ก็เขาก็มีแหละหมดแหละ
เลเซอร์ดูดไข้มันก็มีหมดทุกอย่าง
เขาก็เลยบอกว่าโอเคล่ะมันมีไหม

คือก็ต้องเลือกแบบที่มันค่อนข้างดีนิดนึง

หายออกไปมันก็แข็งจับหน้าไปก็เป็นก้อน
มันเป็นก้อนเลยนะเขาบอกบางทีเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่าไอ้โครงสร้างใบหน้า
เนี่ยเส้นเลือดตรงไหนต้องระวังคนที่ไม่มีความรู้เนี่ย

อย่างที่มดบอกจิ้มผิดหน้าเบี้ยวเลยนะฮะ

ตัวยาตำแหน่งที่ฉีดแม้กระทั่งตัวยาเอาอย่างหมอที่แบบหมอที่ได้หมอหมอเศษอย่างเงี้ย
เพราะฉันเชื่อหมอหมอเศษหมอต้องอะไรอย่างนี้

ว่าตอนนี้คือไอ้การฉีดหน้าจริงอะ
ตรงไหนอันตรายแล้วเอาเคสแต่ละเคสเนี่ยมาเป็น study case มาเป็นเคสที่แบบศึกษาเลยว่าเฮ้ยตาบอดมันเกิดจากอะไร
มันมีปัญหาเกิดใหม่ทุกวัน ถูกต้องปะล่ะ ส่วนหมอเถื่อนเนี่ยผิดแน่นอนฮะ เพราะประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท ฮะ ครับ อือฮึครับ
ส่วนตัวคลินิกผิดเรื่องใดบ้าง
เป็นไปตามข้อมูลที่มีการกล่าวไว้หรือเปล่า
พิมพ์ริพายวันนี้ได้ไลฟ์สดเกี่ยวกับประเด็นนี้
อันดับแรกดังบอกเลยต้องขอโทษลูกค้าในความผิดพลาด
ที่ไม่ได้คัดกรองทีมงานให้ดี
ซึ่งวันที่หมอปลอมมาสมัครงาน
ได้นำใบที่ออกโดยแพทยสภาของหมอตัวจริง

ส่วนตัวหมอปิดแมสมาฮะ
พร้อม อ้างว่าทำงานมาหลายคลินิกแล้ว ใช่
รวมถึงทำช่องแนะนำเทคนิคต่างในยูทูปมาแล้ว

ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าหมอปลอมชื่อจริงชื่ออะไรกันแน่เลย
ถ้าใครที่เจอตัวหรือแจ้งเบาะแส

ให้หนึ่งแสนบาท

เนื่องจากหมอคนนี้ต้องกลับมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไป

ยืนยันว่าจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีก
ซึ่งเขาก็พร้อมวันนี้เขาพร้อมจะรับผิดชอบทุกคน
เขาบอกว่าถ้าอันนี้ไม่ดีจริงเขาขอปิดคลินิก
ไปฟังเสียงพิมพ์ริพายสักนิดหนึ่งฮะ

หมอปลอมจะได้หมดไปจากวงการศัลยกรรม
วงการหมอบ้านเราสักที
เอาใบมาสมัครงาน
อันนี้เป็นใบแพทยสภาออกให้นะคะ
อนุญาตให้ประกอบวิชาชีพหมอ
รวมถึงแนบบัตรประชาชนชื่อเดียวกัน
อันนี้คือคุณหมอตัวจริงที่ท่านอยู่เมืองนอกนะคะ

อันนี้คือหน้าของ

ที่เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่อีคิว
อาจารย์หมอท่านก็บอกว่าส่ง

เอาประวัติไปให้ฝ่ายบุคคล
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถามว่าความรอบคอบของ
เอช อาร์ หรือว่า ทางทีมงานของพิมลี่เนี่ยเกรงใจไม่กล้าให้หมอเปิดแมส
เห็นว่าพอปิดหน้าแล้วเหมือนไม่กล้าให้เปิด
เกรงใจหมออันนี้เป็นความผิดพลาด นั่นแหละฮะ
ซึ่งวันนี้เขาก็พูดอย่างแน่นอนว่าคลินิกเราถูกต้องตามกฎหมาย
ลูกค้าก็จองคิวอย่างต่อเนื่องส่วนใครที่ไม่อยากทำแล้ว
สามารถติดต่อขอรับเงินคืนได้และจะไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ถ้าเป็นอีกจะรับผิดชอบด้วยการปิดคลินิก
และว่าเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ไม่แฮปปี้ที่จะทำแล้วคุณเอาเงินคืนได้นะ
ใช่ครับวันนี้พิมพ์ริพายคืนแล้วก็คนที่มีเอ่อ
เพจก็เริ่มมีแจ้งบ่อแสนะมีชื่อขึ้นมานะของ
ตามจับขวาคนนี้ให้เจอเนอะ นะฮะเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้ในรายการข่าวพี่หนุ่มก็อ่า

แล้วก็เหมือนกับพิมพิพายบอกจะมีรางวัลให้
วันนำจับให้นะแล้วก็เห็นหน้าแบบไม่เบอร์ด้วย เข้าใจแบบคนที่ทำอะเพราะพี่หนุ่มก็เติมเยอะเหมือนกันนะ
ก็เอาถูกไหมคะคือเรา เข้าใจแล้วมัน เสี่ยงอะ ไม่ อันตรายมาก อยู่ดีๆหมอไม่เคยทำมา แล้วอยู่ดีๆคุณจะ มาฉีดหน้าคนอื่นมาทำนู่นทำนี่อันตรายไม่ ได้ จริงๆอะเนี้ย แล้วคุณ ไปแอบ อ้าง ชื่อคน อื่นด้วยไง ไม่ใช่ชื่อตัวเองเอาของ คนอื่นมา อีกเนี้ยถูกถูกต้องมันอันตรายมากนะมันต้องแอง จี้เคยมี คนตาบอดจริงๆนะ มีคนตาบอดตาบอดจริงๆนะ ใช่ หนูก็รู้มา มีคนตาบอด ใช่ แล้วไป คือยังไง อะสมมติอันเนี้ยสมมติ ขนาดที่หมอที่เขาเก่งๆเนี่ยต้องมีใบรับร
ไปเรียนมาอีกห้าปีเฉพาะทางไปเรียนคอร์สพิเศษมาแต่นี่คือใครไม่รู้คุณอาจจะเป็นเจ้าที่ที่เกี่ยวกับการแพทย์หรือไงแล้วมาฉีดมันมันก็สะดุ้งมันสะดุ้งอยู่นะแม่

คุณแม่ไปหาหมอเสร็จแล้วหมอเสร็จว่าอ๋อมดดำเดี๋ยวให้พนักงานพี่ได้เลยพอดีพี่ติดธุระคุณแม่ยอมไหมล่ะ อ่าฮะ
ไปนอนเนี่ยแล้วก็เขาฉีดอะ อันตราย ฉันจะเลือกหมอฉีด
ถูกต้องนะครับน้องน้องสะพายพี่เช้าฉีดที่หน้าผาก
ฉีดตอนแรกก็ดีพอสองปีไปสามปีไป มันเหมือนเป็นนูนเป็น ก้อนมด เป็นก้อนอืม
แล้ววิธีแก้คือต้องเป็นพังผืดแล้วถามต้องผ่าแล้วก็ขูดออกฮะ
อันนี้เหมือนไม่ใช่ ฟิลเลอร์ เลยเหมือนเป็นซิ ลิ โคน เพื่อนกระเทยเ พื่อนกระเทยเป็นเยอะ มาก ใช่
ฟิลเลอร์ไม่รู้จริงหรือปลอมใช่ทุกวันนี้ฟิลเลอร์อะคุณเช็คดีดีน้ำมันก็เยอะอืม
เลอร์ซิลิโคนก็เยอะไม่คือเข้าใจว่าเพื่อนกระเทยเป็นเยอะไง
คือแก้อย่างนี้อยู่ห้าหกรอบอะ จนหน้าแบบสวยเป็นหน้าอะไรไม่รู้หมดแล้วตอนนี้
เยอะแยะจำไม่ได้หรอกใครนะที่โดนอะตอนนั้นใครฉีดหน้าฉีดหน้า
ต้องให้ใครชื่อ นักร้องลูกทุ่งที่เราสัมภาษณ์แต่ตัวเอง ดาวมยุรีอะ พี่ดาวเหรอ
รู้ไหมตอนนั้นพี่ดาวบอกมดทรมานมากพี่จะต้องแบบไปดูดเอา
ต้องไปใช้แบบวิธีแบบจีนอะ เจาะเจาะเจาะเจาะเจาะเลาะปุ๊บต้องเอาดูดหนองออกนะ
เอากระบอกไม้ไผ่อะดูดหนองออกโอ้โหเวลาที่หนักหนัก
เมื่อก่อนพี่ดาวมะยุรีสวยมากนะ แล้วแบบปุ๊บเติมเติม ใช่เป๊ะ
แต่อันนั้นน่ะไม่ใช่หมอลงคลินิกอันนั้นคือหมอกระเป๋า อ่า นะฮะ เข้าใจ สมัยก่อนมัน
ไม่เหมือนตอนนี้มันไม่เหมือนแต่อันนั้นมาหลายสิบปีแต่ทุกวันนี้คลินิกมันเยอะเหลือเกิน
ใช่แล้วก็มาตรฐานก็สูงด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเลือกหมอดี
แล้วก็ราคาอาจจะต้องยอมแลกนิดนึงเนาะนะฮะกับคุณภาพที่เราได้นะครับ ใช่

แม่เขาเป๊ะอยู่แล้ว ฉันหนักฉันหนักหนักเลเซอร์กับโบท็อกวอ
เวลาฉันอัดโบท็อกฉันอัดสู้ตาย

เอาความจริงพูดกันแบบตรงไปตรงมา

พจน์อานนท์เคยสอนฉันบอกมดเติมไปเลยตั้งแต่อายุสิบกว่า
โอ้โห นี่
ค่อยทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ ใช่ถูกต้อง

แล้วพี่มดเขาเติมนี้เป๊ะมากเลยนะ

สิบตอนที่หน้าเราเรียวสุดอย่างนี้เขาบอกให้เติม

สักยี่สิบกว่ามันก็จะคือ

เพราะเด็กคิดดูว่าตอนที่เราอายุสิบกว่า
ก่อนยี่สิบห้าหน้ามันจะเรียว

มันโตเต็มที่แล้วยี่สิบห้า

ไหวนะ ของจี้ไม่ต้องก็ได้
จี้ก็ถ้าแฮปปี้กับหน้าแบบนี้ของเราอยู่แล้ว

สวยกว่านี้กลัวไม่ว่าง เราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ จ้าจ้าจ้านะครับผม พักดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อนะคะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
กลับมากับข่าวใส่ไข่นะครับผม
นี่ ข่าวที่เป็นข่าวแห่งปีก็เป็นโป๊ปเวลล่าเนาะ
โป๊เบลล่าที่คนแบบลุ้นให้แบบว่าเป็นแฟนกันจริง
ซึ่งเขาบอกว่ามีคนนำคลิปของโป๊ปเนี่ย
ที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับเบลล่า
ซึ่งหากเบลล่าโสดนั้นจะจีบไหม
โป๊ปตอบบอกว่ากับเบลล่าเนี่ยนะเป็นพี่น้องเลย

แล้วคุยกันได้ทุกเรื่องแม้จะเล่นละครด้วยกัน
แต่ก็ชัดเจนว่าแค่พี่น้องเพราะฉะนั้นลุ้นไม่ขึ้น
ใช่คน เพราะว่ามี ภาพแล้วแบบอินนะดูดูแบบคู่กันแล้วแบบ คนเขาก็ลุ้น

เนี่ย ใช่ใครไปรู้เลยวันหนึ่งอาจจะกลับมาหรือเปล่า นะฮะ

เล่นละครอาจจะแบบมีสปงสปาร์กันหรือเปล่าอะไร

โอ้โหแน่นอนคู่นี้นะฮะ

แฟนนี่อดชื่นใจไม่ได้ครับคุณผู้ชม
เป็นนุ่มวัยสามสิบปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

แถมวันเกิดทีไรเนี่ยมักจะเห็นโปรเจกต์เนี่ย
วันเกิดจากแฟนคลับแบบยิ่งใหญ่อลังการทุกครั้งเลยทีเดียว
ล่าสุดครับคุณยาย่ารัสยาครับได้โพสต์ภาพ
ขณะวีดีโอคอลคุยกับน้องณเดชน์นะครับ
ด้านหนุ่มณเดชน์ก็เข้ามาตอบกลับอย่างไว
นี่ขอบคุณครับ

แล้วเต็มที่แล้วน้องณเดชน์หล่อสุดแล้วช่วงนี้

ชาติหน้าขอให้เกิดมาเหมือนณเดชน์นะ

คืออายุสามสิบปีก็คือทุกปีจะสามสิบดวง

ไปนั่งนับกันนะว่ามีทั้งหมดกี่ดวงสามสิบดวงพอดี
นี่คุณคนแรกคุณนั่งโอ้โหนั่งนับหัวใจ

เขากำลังเรียกว่าแบบเป็นนุ่มหล่อ

แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าติดดินทั้งที่แบบว่าเป็นติดดินจริงอะ
เขายังทานข้าวกับพี่ทีมงานพี่กล้องช่างไฟอะไรอย่างนี้

อย่างพี่ไปเจอเขาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้

ก็พุ่งตัวเข้ามาแล้วก็สวัสดีแบบนี้เหมือนกันเลย

ไม่กล้าทำหมาที่อื่นครับ

โอ้โหเบลอเลยหลายคันเลย

โดนกัดครับผมหมาแม่ลูกอ่อนด้วยฮะ
ไปพูดถึงอีกรายการหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเสียงฮาตลอด
สำหรับคนไทยเวลาดูรายการนี้
ปีสำหรับชิงร้อยชิงล้านค่ะ
เขามีการโพสต์คลิปพร้อมกับระบุบอกว่า

แล้วก็บอกว่าปิดตำนานละครสามช่าม

สำหรับการติดตามแล้วก็กดหัวใจครับ
ทีนี้พอพูดไปแบบนี้คนก็แบบใจหาย

จะปิดตำนานชิงร้อยชิงล้านแล้วเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ

ตามกระแสข่าวแต่อย่างใดนะคะ

ซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการพูดคุยที่ยังไม่ชัดเจน

อย่างไรก็ตามรายการชิงร้อยชิงล้านเนี่ย
ไว้อัดเทปเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
โดยในปีนี้ยังคงมีการออกอากาศตามปกติอยู่นะคะ

แต่หลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นยังไง
เอาจริงป่ะอยู่เกือบครบทุกช่องแล้วนะ
ช่องสามก็เคยอยู่เราชิงร้อยชิงล้านเริ่มจากช่อง
เจ็ด ช่องเจ็ดไปช่องสามกลับมาช่องห้า

หนูเคยไปออกรายการเฉยเป็นแขก

เมื่อก่อนออกชิงร้อยชิงร้อยนี่ได้เงินเยอะนะ

หลังเป็นเงินเพราะว่าทองมันแพงกว่าเงินแล้วไงตรงนี้
แองจี้เมื่อก่อนฉันไปได้ออกทีได้เป็นแสนนะเว้ย
ที่ชิงร้อยล้านเหรอ เยอะขนาดนั้น

มีชิงรางวัลด้วยถูกอ๋อเป็นเล่น

กลัวคุณแม่เดี๋ยวคนรู้

เป็นเลขศูนย์ คุณแม่บอกงี้เด็กเอาไปบวกเขารู้แล้วคุณแม่อายุเท่าไหร่

ชอบเวทีทองพี่ชอบเวทีทอง
ไปสร้างทองเอาเออ
พี่ครับสิบสองราศีชอบมากนะชอบที่สุดครับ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
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ มีความสุขเสาร์อาทิตย์ครับผม